เมื่อคืนนี้ช่วงดึกครับชายชาวอิราณถูกเพื่อนร่วมชาติเดียวกัน
ใช้อาวุธแทงคอเขาแผลลึกเลยครับ
เจ้าตัวต้องเอาเสื้อตัวเองเนี่ยมาพันคอห้ามเลือดก่อน
พลเมืองดีไปเห็นถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

และนี่คือหลักฐานสำคัญครับวงจรปิด
คุณผู้ชมคุณขวัญเดี๋ยวดูภาพเต็มพร้อมกัน
ประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
คนเจ็บและคนก่อเหตุเป็นเพื่อนกันนะ

คนเจ็บเป็นคนขี่คนก่อเหตุนั่งซ้อนท้าย
มาส่งเสร็จปั๊บเขาลงจากรถ

คนก่อเหตุจู่เดินกลับไป
เดินกลับไปที่มอเตอร์ไซคันนั้น
แล้วเข้าข้างหลังล็อกคอเสร็จ
แล้วเหมือนกับใช้อาวุธของมีคม
แทงเข้าไปที่คอคนขี่มอเตอร์ไซค
จังหวะนี้ครับ นี่ฮะอุ้ย

หลังจากนั้นคนเจ็บรู้สึกว่าเฮ้ย อุ้ยล้มแล้ว

ตามเข้าไปอีกฮะแล้วทำร้ายร่างกาย อืม
จากนั้นเขาเดินย้อนกลับมา

ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซอยจอมเทียน สิบสาม อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ
พลเมืองดีที่เข้ามาเห็นคนเจ็บ

แล้วก็ถ่ายหลักฐานทุกอย่างเก็บเอาไว้หมด
เดี๋ยวจะมีคลิปที่ไปเจอคนเจ็บแล้วถ่ายเอาไว้ด้วยเนี่ยครับ
แล้วจะสังเกตนะครับว่าส่วนใหญ่คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นตอนแรกเนี่ย

ค่ะ เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นย่านที่มีแต่ต่างชาติเข้าพักครับ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เร่งประถมพยาบาลช่วยเหลือ
พลเมืองดีถ่ายภาพจังหวะตอนที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บและทราบชื่อต่อมาเขาชื่อในนิม
อายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวอิหร่าน
ถูกของมีคมคล้ายกับเหล็กแหลมแทงเข้าที่คอหนึ่งแผล
แต่แผลลึกเลยแผลชะกัน และตามเนื้อตามตัวก็มีร่องรอยฟกช้ำถูกทำร้าย
อาการน่าเป็นห่วงครับต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
และตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วนะครับว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เบื้องต้นทราบข้อมูลเป็นชาวอิหร่านร่วมชาติเดียวกันเลยกับคนเจ็บ
และทั้งสองคนนั้นพักอยู่ที่คอนโดหรูริมถนนจอมเทียนสายสองครับ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสักสองร้อยเมตร

ในช่วงนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่คุณอัพจิรายุทธ์ครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุซอยจอมเทียน สิบสาม ตรงจุดนี้
ภายในซอยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็พูลวิลล่า
เปิดให้เช่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นชาวต่างชาติครับ
เท่าที่กวาดตามองแทบไม่มีคนไทยเข้าพัก
และนี่ครับบนถนนยังเจอคราบเลือดอยู่เลย
บางจุดมีคนนำทรายมากลบเอาไว้แล้ว
เพราะมันก็จะมีจุดที่แบบกองเลือดหนากองเลือดเยอะกองเลือดน้อย ทีมข่าวได้สอบถามคนที่พักอาศัยแถวนั้นครับ เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นตอนดึกแล้วอะห้าทุ่มแล้วในซอยนี้ไม่ค่อยจะมีบ้านคนส่วนใหญ่เป็นโรงแรม
ทำให้ส่วนใหญ่คนที่เห็นเหตุการณ์คนที่รู้เรื่องก็จะเป็นฝรั่ง
คนที่อยู่แถวนี้ไม่มีใครรู้เท่าไหร่ครับคนไทยนะฮะ อืม
ทีมข่าวไปเจอนายพงเพชรเป็นกู้ภัยครับ
ตอนที่ไปช่วยคนเจ็บเห็นเขาเอาเสื้อมาพันคอเอาไว้แล้วเลือดไหลอาบเต็มเลย
แผลมีความกว้างประมาณสัก ศูนย์จุดสอง เซน
น่าจะโดนเหล็กแหลมเนี่ยแทงเข้าไปตรงนั้น
ถามคนเจ็บเขาพูดไทยไม่ได้ แต่ยังพอจะโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้บ้างครับ
จับใจความได้ว่าคนเจ็บบอกว่าเขาเป็นชาวอิราณแล้วคนที่ทำร้ายเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนของเขาเอง

พันคอไปถึงก็เช็ดเลือดเช็ดอะไรดูก็มีบาดแผลที่คอเหมือนลักษณะโดนแทงเขาก็จะทำมือแบบอย่างเงี้ยครับ
ถ้าได้เลย ก็บอกโดนทำร้ายโดนเพื่อนเขาบอก my friend ใช่ครับ ใช่ครับเขาก็บอกแค่นั้น My friend
พัทยารู้ตัวคนร้ายแล้วอีกไม่นานจับตัวได้แน่นอนตอนนี้ยังไม่พร้อมเปิดเผยข้อมูลใด
กลัวว่าผู้ก่อเหตุจะไหวตัวหลบหนี อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวคงจะมีข่าวดีจับตัวคนก่อเหตุได้ ค่ะ
ส่วนคนเจ็บนั้นอาการยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอครับ